สุรินทร์กันต่อชาวบ้านนับพันเลยทั้งชาวไทยชาวกัมพูชาเขามาร่วมพิธีพุทธาภิเษก
วัตถุมงคลหลวงปู่เฮงค่ะ ชื่อก็บอกแล้วหลวงปู่เฮงใช่ไหม
หลายคนก็มาเพราะว่าอยากจะเฮงนี่แหละมาเลยค่ะมาดูบรรยากาศที่ชาวบ้านนับพันเขาร่วมพิธีพุทธาพิเศษ
วัตถุมงคลร่วมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งหมดเก้ารูปนะคะนั่งปรกอธิษฐานจิตอย่างเข้มขลังเลยให้กับนี่ค่ะ
เหรียญวัตถุมงคลเจ็ดรุ่นที่วัดพัฒนาธรรมธารามนะคะหรือว่าวัดบ้านด่านช่องจอมอยู่ตำบลด่านกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
เหรียญรุ่นเฮงชนะมารมีหลากหลายเนื้อให้เลือกให้บูชากันเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันถูกไหม
มีชาวบ้านมารอรับเป็นจำนวนมากจนแน่นวัดแบบนี้เลยนะคะแล้วเซียนพระก็มารอรับรอเช่าเหรียญทันทีด้วย
ชาวบ้านที่เขาได้รับเหรียญแจกไปเนี่ยบางคนก็เช่าให้เช่าต่อคุณนึกออกไหม
เขาได้ไปแล้วเขาปล่อยเช่าบูชาต่อ บางคนก็เก็บไปให้ลูกหลานได้บูชาต่อไปเนาะ
งานนี้นอกจากจะมีวัตถุมงคลแจกแล้วอย่าฟังกันเพลินนะจ๊ะเพราะว่ายังมีของดีให้บรรดานักเสี่ยงโชคได้ลุ้นต่อด้วย
นั่นก็คือนี่ น้ำตาเทียนในบาทน้ำมนต์ของหลวงปู่เฮง มัน นี่ไง

ชาวบ้านที่มาร่วมงานเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เนื่องจากว่าเขาบอกอย่างนี้ค่ะคุณ
สิ่งที่เขาเห็นในบาดน้ำมนต์ของหลวงปู่เนี่ย
มันตรงกับอายุของหลวงปู่แฮงพอดีพอดี

พูดได้ไหมเราพูดได้ไหม

พูดได้ ได้แต่แต่รับผิดชอบได้ไหมล่ะ

ดูเอาดูเอาใครอยากรู้ข้อมูลเอง จินตนาการ
กูเกิ้ลว่าหลวงปู่อายุเท่าไหร่
จะได้รู้ว่าสิ่งที่เห็นมันตรงกับสิ่งที่คิดหรือเปล่า
ว่ากันถึงเรื่องของความเชื่อความศรัทธาก็ว่ากันไป